ไทยรัฐออนไลน์ร่วมกับไทยรัฐทีวี
ชวนคุณร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี

สนับสนุนโดย ยาอมกำกิ๊กเพียง
ที่เข้าฉายในไทย สี่ พฤษภาคม ปี สองพัน

และทำเงินทั่วโลกมากถึง เก้าร้อยห้าสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ
จากทุนสร้าง สองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ
โดยในไทยเก็บรายได้ไป สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท

ประสบความสำเร็จในบ้านเรา

กำกับและเขียนบทโดยเต๋อนวพล ธำรงรัตนฤทธิ์

และญาญ่าอุรัสยา สเปอร์บันด์
ที่แม้ว่าเรื่องนี้รายได้อาจจะทำไปได้ไม่มากนัก
แต่ก็ประสบความสำเร็จในแง่ของคำวิจารณ์
และการเดินทางไปฉายตามเทศกาลหนังต่างประเทศ
กำกับโดยอดิศร ตีสิริเกษม
นำแสดงโดยโป๊ปธนวัฒน์และเบลล่ารานี
โดยบุพเพสันนิวาสสองต่อยอดมาจากความสำเร็จของละครเรื่องบุพเพสันนิวาส
ซึ่งได้รับกระแสและการตอบรับที่ดีจากผู้ชม
และทำรายได้ทั่วประเทศไปราว สามร้อยเก้าสิบสองจุดสี่สาม ล้านบาท
ติดหนึ่งในสิบอันดับภาพยนตร์ไทยที่ทำเงินสูงตลอดการในประเทศไทย
ร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี
โหวตได้ตั้งแต่ สิบหก มกราคม ถึง สิบหก กุมภาพันธ์
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพัน